น้องมิ้นท์ชาลิดาเป็นนางเอกสาวแสนสวยของเรานั่นเองนะพักหลังเนี่ย
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยบอกเลยว่าก็แจ้งเกิดกันมาพร้อมกันกับแก๊งคิมเบอร์รี่เนาะแล้วก็เบลล่าด้วย
แต่พักหลังเห็นบอกว่ามิ้นท์เนี่ยมักจะถูกวางตัวให้เล่นละครประกบแต่พระเอกน้องใหม่
ไม่ค่อยได้ปะทะกับพระเอกคั่วแม่เหล็กเหมือนเพื่อนเขาหรอกนะ
แถมยังมีละครแค่ปีละเรื่องสองเรื่องเหมือนเรื่องเหมือนช่องเนี่ยไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่จริงหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
เจอแบบนี้เจอข่าวแบบนี้มิ้นท์จะว่ายังไงบ้าง
รวมไปถึงละครของแมทเนี่ยก็จะออนแอร์แล้ว
ขยับมาเคลียร์กันให้ชัดทั้งหมดทั้งมวลเลยจ้า

แต่ว่าก็ทั้งหมดทั้งมวลผู้ใหญ่
ทางช่องจะเป็นคนเลือกให้มากกว่า
จริงอยากเล่นกับพระเอกทุกคนแหละ

ก็เหมือนได้เจอคู่ใหม่
เคมีใหม่อะไรใหม่ใช่ค่ะ
ละครมิ้นแต่ละเรื่องถ่ายช้ามาก
แบบปีละสองเรื่อง

โอเคค่ะตอนนี้พี่เต้ยไปเที่ยวอยู่ญี่ปุ่นค่ะ

พอร์ตเวลาละครใครออนก็เชียร์
ใช่ก็เชียร์กันไปเชียร์กันมาแหละค่ะ